เอ้ามาดูข่าวดีของพี่ตูนกับพี่ก้อยนะฮะ

ลุ้นนะว่าชายหรือหญิง
เขาประกาศก่อนหน้านี้บอกว่าได้ลูกคนแรกแล้ว
แล้วก็มีการทายกัน
พี่ก้อยบอกว่าจะได้ผู้หญิง

ผลออกมาแล้วไปลุ้นด้วยกันเลยครับ

มันมีแค่สองเพลงไง อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

จริงเหรอ อ้าว จริงเหรอ

คราวที่เราที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่า

จริงเหรอ
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายเหรอ มีดีใจไหม ที่สุด
ไม่หนูดีใจเพราะว่าหนูรู้ว่าพี่อยากได้ผู้ชายไง
ได้ลูกชายเหรอคะ อืม
น่ารักกันแบบนี้ เออทำไมเขาสวีทมุ้งมิ้ง
ดีใจด้วยนะแต่ก็ผมก็มีลูกแล้วแต่ผมอิจฉาในความรักเขาเหลือเกิน
นะฮะตูนอธิวรานะครับแล้วก็ก้อยรัชวินนะครับ
เฉลยข่าวดีผ่านช่องยูทูปของตัวเองนะฮะ
กับโมเมนต์สุดตื่นเต้น ที่คุณก้อยเนี่ยไปอัลตราซาวด์ลูกน้อยในท้องนะครับ
ลุ้นมากตอนอัลเตอร์ซาวน์นั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น
ผู้หญิงแต่ผลเลือดตรวจออกมามันหักมุมเซอร์ไพรส์มาทางฝั่งพี่ตูน
และสุดท้ายก็เฉลยว่าคุณตูนคุณก้อยได้ลูกคนแรกเป็นลูกชายครับ
คุณก้อยต้องเสียเงินขวัญถุงหนึ่งล้านบาทนะให้ลูก
ตามที่เขาสองคนตกลงกันไว้นะฮะ
แต่เธอก็ดีใจมากเพราะว่าได้เห็นพี่ตูนสมหวังแล้วก็พี่ตูนอยากได้ลูกชายมากถึงขั้น
ใครเป็นแฟนพี่ตูนจะรู้ว่าพี่ตูนเนี่ยเป็นแฟนฟุตบอลของทีมในพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
คือท็อตแนมฮอสเปอร์ไปซื้อเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่รู้ เพศลูกเลยนะฮะ
แล้วคุณพ่อเหอซื้อมาหลายชุดซะด้วยทั้งคู่ยังบอกด้วยว่าตั้งชื่อลูกเอาไว้แล้วนะ
เป็นชื่อเกี่ยวกับสถานที่ที่ทำให้ทั้งคู่นั้นเขามีความสุข
เออโดยวันที่คลิปนี้ออกอากาศในยูทูปนะครับเมื่อสามสิบพฤษภาคม
ตรงกับวันเกิดของคุณตูนพอดีอายุสี่สิบสองปี
ภรรยาสาวอย่างคุณก้อยก็บอกว่าพี่ตูนไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้หาซื้อไม่ได้หาของขวัญอะไรให้เลยนะ
พี่ตูนยิ้มไม่หุบล่ะครับแล้วพี่ตูนบอกว่าของขวัญชิ้นนี้แหละคุณก้อย
เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของพี่ตูนแล้ว ยิ่งกว่าออกไปแตะขอบฟ้าอีก อ๋อ ค่ะ
นี่ตอนนี้แตะพุงคุณก้อยไปก่อนนะสัมผัสลูกทุกวัน
เขาเป็นคนท้องที่สวยนะ คุณก้อยนะ ใช่ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดท้องแล้วก็สวย
ผิวพันธ์ดีเนี่ยจะได้ลูกผู้หญิงแต่คราวนี้เห็นไหมล้มทฤษฎีนี้เลย
ฉีกกฎนี้ไป ใช่ ได้ผู้ชายนะคะแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ